บางไทร วันนี้เตรียมอะไรมาสู้น้องเขาบ้างพี่ยาวเหลือเกิน เตะขาครับ เตะขาต่อยหมัดครับ อะไรนะ มีเตะขาต่อยหมัดกะว่าให้ทอนสั้นเท่ากันเลย

เขามีเตะขาต่อยหมัดจะทอนเราให้เตี้ยเท่ากันเลย

อะไรนะ เอา มีครบเครื่องครับ

หมูกระซวกไส้เขาคือเพชรรุ่งศิษย์นายกไก่แปดริ้ว ปะทะกับฝ่ายน้ำเงิน จอมเตะดินระเบิด เปิดเกมรุกไล่หวดขาเขาคือฟ้ามงคลแทมบางไทร ครับมวยคู่เอกเราวันนี้นะครับ
ฝ่ายแดงเพชรรุ่งนายกไก่แปดริ้ว

แพ้ สิบหก ครั้งและเสมอ สี่ ครั้ง

ศักดิ์วิเชียนที่เวทีมวยราชดำเนินครับ

เป็นชาวจังหวัดกรุงเทพมหานคร
ชกมาแล้ว เจ็ดสิบสอง ครั้ง ชนะ ห้าสิบหก ครั้ง
แพ้ สิบห้า ครั้งและเสมอ หนึ่ง ครั้ง

สิงห์มาวินที่เวทีมวยไทยรัฐครับ

พันตำรวจตีสัญญารัตนภัยวงศ์ครับ

สจวิชิตแปดริ้วที่

นำทีมมาโดยนายกไก่เลยนะครับ

นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเซาครับ
ขณะที่มุมน้ำเงินนี่ฟ้ามงคลแทมบางไทรนี่ซ้อมอยู่ที่คลองภู อำเภอหนองใหญ่ จังหวัดชลบุรีนะครับ
ตอนนี้ค่ายมวยเอกบางไซนี่ย้ายแล้วนะครับไม่ได้อยู่ในเมืองแล้วครับย้ายไปที่อำเภอหนองใหญ่
วันนี้ประธานเอกบางไซแล้วก็น้องแทมไม่ได้มานะครับแต่ว่าคาดว่าจะรับชมการถ่ายทอดสดทางหน้าจอไทยรัฐทีวีครับ
วันนี้ก็นำทีมมาโดยอาเหลืองครับอาเหลืองกอธนโชติ ศรีพิชัยนี่ อืมครับ
ร่างช่วงชกนะครับ ฝ่ายแดงเพชรลุงนี่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร ครับ
ขณะที่ฟ้ามงคลนี่สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรครับ ได้ดูของดีเลยนะครับ
มุมแดงนี่ยกมาจากคู่เอกราชดำเนินเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาอ่า
เดิมจะชกกับเลืองเดชครับศักดิ์วิเชียร พอดีตกลงเรื่องน้ำหนักไม่ได้ครับ
ก็เลยถอนมาครับมามาลงที่รายการไทยรัฐเลยครับ อ่า
โอ้โหวันนี้ฉีกมาน่าสนใจเลยนะครับระดับคู่เอกราชดำเนินมาชกที่
ตู้ของศึกยอดมวยไทยรัฐครับ มุมแดงก็มี ด็อกเตอร์ไก่เลยครับ
กิติเป้าเปรมทรัพย์ครับถอดมงคลให้
ขณะที่มุมน้ำเงินก็มีอาเหลืองกอธนโชติครับ
ในทีมงานของเอกบางไซครับ ถอดมงคลให้กับฟ้ามงคล
ฟ้ามงคลล่าสุดมาโชว์ฟอร์มที่นี่ไว้ดีนะครับ
มงคลครั้งหลังแพ้ร้อยเชิงครับมา สามยกวันนั้น อ่า
ได้เปรียบครับครับแล้วก็ยกสี่ยกห้าครับพลิก
แพ้ร้อยเชิงครับ ฟ้ามงคลหรือว่าไก่ชนสอบุญ
ไกรราชานนท์แล้วก็นี่ครับล่าสุดเป็นฟ้ามงคล
ดูรูปร่างนี่แดงได้เปรียบนะครับ

เดี๋ยวดูครับน้ำเงินบอกว่าเตรียมเตะขาต่อยหมัดมา
โดนเข้าไปแล้วย่อหน้าหรือเปล่าครับ
คุณนำรายการครับชื่อค่ายสมศักดิ์ศรีดีทั้งคู่เลยนะครับ
เพชรรุ่งนายกไก่แปดริ้วแดง

ปอนด์ วันนี้คุณพ่อคุณลูกไม่ได้มานะพี่ป่า
อ่าประธานเอกบอกติดภารกิจ
ถึงแม้ไม่ได้มาพี่น้องแฟนมวยก็สบายใจได้

ประธานกองทุนมันหมายถึงยังไงอะคนมวยเจ็บไข้ได้ป่วยนะกองทุนนะ

ทำแต่ความดีในวงการมวยให้แต่สิ่งดีกับคนวงการมวย
แต่นักมวยตัวเล็กกว่านะวันนี้นะเสียเปรียบช่วงแต่ประสบการณ์นี่เหลือเฟือครับ
วันนี้ฝ่ายแดงนี่นะมวยของนายกไก่นะกิติเป้าเปี่ยมทรัพย์
นายกของประชาชนคนมวยชาวแปดริ้วเป็นที่รักใคร่
หรือว่าชาวแปดริ้วขออะไรนี่จัดให้หมดไม่เคยขัด
เพชรรุ่งนายกไก่แปดริ้วแดงนะครับฟ้ามงคลแถมบางไทรน้ำเงิน
ช่วงชกนี่เห็นเลยว่าไม่น่าชกกันได้นะถ้าพูดถึงช่วงชก
ไอ้เจ้าไก่ชนน่ะ จังหวะฝีมือประเภทพวกเก๋าเกมว่าอย่างนั้นเถอะ อืม
ฝ่ายน้ำเงินนะเสียช่วงนิดนึงลูกศิษย์ของประธานเอกบางไทร
ฝ่ายแดงนายกไก่ลุ้นกันเจอกันครับคุณผู้ชม
จังหวะฝีมือทั้งคู่นะเหลี่ยมดีมันอยู่ที่ว่าวงในเกาะปั้มตีแล้วเนี่ยนะ
เจ้า ไอ้ ไอ้ไอ้เจ้าฟ้ามงคลนี่จะดิ้นหลุดหรือเปล่า
เกมวงในมันน่าจะเป็นของเพชรรุ่งนะ แต่ต้องเดินนะต้องหลงทางหรือเปล่า
ก็เป็นไปได้อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะมวยนะ
น้ำเงินคงจะชกจังหวะนี้นะครับรอ
อืม โต้เหลี่ยมชิงจังหวะกันก่อนนะต้นต้น เกม อืม
โยกกันไปขยับกันมา หาช่องหาจุด
หาลูกเข้าทำ แต่ผมว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะมองหาเหมือนกันนะ ครับ
หามากกว่าคือหาประธานเอกแต่ประธานเอกมาเลยมีนี่น้ำจงน้ำจิ้ม
ได้ช่วงนิดๆมวยขวาทั้งคู่ ดูเชิงกันนิดนึงอ่านใจกันหน่อยนึงครับคุณผู้ชม

มันต้องคุยกันแน่มวยทรงนี้มันต้นๆมันคุยกันแน่ล่ะ
คุยกับน้ำเงินบอกชกสบายเลยไม่เหนื่อยด้วย ยังเชื่อมั่นในประสบการณ์ตัวเองอยู่
สายตาลีลาความเก๋าเกมนี่ถ้าจะว่าไปแล้วนี่นะน้ำเงินได้เปรียบนิดๆ

ถือว่าเป็นมวยที่มีประสบการณ์สูงด้วยกันทั้งคู่

ฝ่ายแดงมีนายกไก่มีคุณเบิ้มมานะสจวิชิตก็ไม่ได้มา
เอาหมดยกหมดยก มวยคู่เอกของเรานี่ผ่านไปแล้วครับหนึ่งยกครับโอ้โหครับ

ฝ่ายแดงเป็นมวยของสจวิชิตแปดริ้วครับ ครับ

พอๆกันครับหน้าเสือสีเสื้อพอๆกันเลยครับ

บนเวทีครับยกที่สอง
ยกแรกนี่เขี่ยกันไปเขี่ยกันมานี่เห็นทางแล้ว
ยกนี้กรรมการต้องสับมือชกแล้ว

เพชรรุ่งสิทธิ์นายกไก่เป็นริ้วแดงนะครับฟ้ามงคลแทมบางไทรน้ำเงิน
ต้องบอกว่าเป็นคู่มวยที่มีตัวเงินสาดสู้ด้วยกันทั้งคู่นะครับ
แดงนายกไก่น้ำเงินประธานเอก
โอ้โหแข็งโป๊กทั้งคู่
ถ้าดูจากสีเสื้ออย่างเดียวนี่สิบเก้าแย่งกันลองเลยนะ
แต่ว่าบนเวทีครับเกมใครจะทำได้ดี
ต้องเปิดเกมนิดนะน้ำเงิน
ช่วงสั้นกว่านิดนึงแล้วจังหวะยืดแข้งแบบนี้ด้วย
แม่ เวลามวยชิงเหลี่ยมโต้จังหวะกันในมวยเสียเปรียบรูปร่าง
อาจจะมองดูลำบากหน่อยนะ
ฟ้ามงคล หรือชื่อเก่าคือไอ้เจ้าไก่ชนสอบุญเยี่ยม
ตอนนี้ไปอยู่ที่ชลบุรี
คุณเหลืองดูแลประธานเอกส่งส่งไป
อาหารบำรุงเนื้อนมไข่ไม่มีขาด
ชิงเหลี่ยมเห็นไหมชกกันลำบากทั้งคู่นะ
เกี่ยวแล้ว คืน ใคร หลุดใครหลวมใครหลงทีเดียวเรียบร้อยเลย
ต้องรอจังหวะเกี่ยวแล้วคืนนะครับฟ้ามงคล
จังหวะที่เพชรลุงออกขวามาเกี่ยวครับแล้วก็คืนด้วยขวา
ดู ดูแข้งขวาหลุด
โยกกันไปหาเหลี่ยมหาเชิงกันอยู่
หาช่องหาจังหวะแข้งซ้ายสาด

หลังจากที่เปลี่ยนมาใช้ฟ้ามงคลแล้วมันสดใสซับซ่าดีเหลือเกิน
ชกยากอะนะ มวยฝีมือกับมวยฝีมือด้วย
จะไปชิงออกก่อนนี่ถ้าหลุดมาโดนตู้มสองตู้มนี่มัน
ต้องเปลี่ยนการเปลี่ยน เชิงพอดี เลย เช็ค บิล เลย ลง ไปเลยเช็คบินเลยนะครับ ลูก เดียวเตะขวาเข้าไป พลาดไปเลยนะ อืมอ่าเดี๋ยวดูภาพช้านะ เตะใส่ศีรษะนะครับ ไม่ได้โดนก้านคอไม่ได้โดนปลายคางนะครับอืม
โดนยังไงเนี่ยดูนี่ไงเตะขึ้นถากศีรษะขึ้นไปเลยนะ
ติดหัวเลยติดหัว เฉียดเฉียดขึ้นไปคล้ายๆไฟช็อตอะ
ก็ทางผู้นำรายการนะครับเพชรลุงนายกไก่แปดริ้ว
ลูกนี้แหละครับเนี่ยเฉียดนิดเดียวเลย
ก็ถือว่าโชว์ฟอร์มสวยงามนะเพชรรุ่ง ศิษย์นายกไก่แปดริ้ว
ก็อยู่ในเครือข่ายของสจวิชิตแปดริ้ว
ครับ ก็ชนะไปสวยงามนะครับผู้นำรายการในวันนี้
ไปในยกที่สองเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ก่อนครับ